ก็ไม่ดีอย่างเดียวผมบอกว่าไอ้ดีเนี่ยไม่ต้องไปดูอะ

แต่ไอ้ที่ไม่ดีคืออะไรเขาก็มองภาพเศรษฐกิจว่า

ในการประจำเดือนที่ที่สรุปมานี่นะ
จะเห็นว่าหลายประเทศในอาเซียนตกทั้งหมด
ตก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเราตก ห้าเปอร์เซ็นต์

เพราะว่าอะไร เพราะฐานเศรษฐกิจมันกว้าง มันมีการลงทุนพื้นฐานลงทุนเยอะแยะหมด แต่ลงทุนเหล่านี้เป็นการลงทุนขั้นพื้นฐานส่วนใหญ่
การลงทุนในที่เป็นเทคโนโลยีระดับสูง เครื่องจักรใหม่ การผลิตที่เพิ่มมูลค่าน้อยมาก ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
เพราะมันเริ่มต้นแล้วก็คงสภาพอยู่ไม่ไม่สนใจเขา
วันนี้เราต้องมาขับเคลื่อนตรงนั้นให้ได้ แล้วก็ขยายไปสู่ความเชื่อมโยงเหล่านั้นไปธุรกิจใหม่ที่อีกห้าอันที่เรามีศักยภาพใช่ไหมห้าเก่าห้าใหม่ นะไปทบทวนที่
โยงห้าหกกระทรวงอะ มันถึงช้าไง นะ
วันนี้ผมก็ต้องสั่งลงไปแล้วก็ไปหารายละเอียดมา
แล้วก็ตกลงให้ได้แล้วขึ้นมาผมก็อนุมัติ
ถ้ามันไม่ผิดกฎหมายไม่มีอะไรที่มันผิดนะ

ชอบผมทะเลาะกับสื่อมั้ย

สร้างความสงบเรียบร้อยให้ประชาชนนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ที่ดี

ไม่ใช่พยายามคือเราก็ทำให้เมืองเรียบร้อยขึ้น
ไม่มีการประท้วงไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง

ถ้าผมไม่เข้ามามันจะมีใช้วุฒิอยู่หรือเปล่าผมไม่รู้นะ

แล้วก็ไม่ใช่ผมจะไปนั่งเรื่องอะไรผมจะไปสร้างความขัดแย้งเอง
เรื่องอะไรผมจะไปกล่าวโทษเขาเองโดยที่มันไม่มีมูล

ถามว่าพอใจผมก็อย่างที่บอกแล้วไงถ้ามันยังไม่เสร็จผมก็ยังไม่พอใจ
ถ้ามันเสร็จแล้วทุกคนเข้าใจแล้วมันถึงวันเวลาที่ผมจะส่งต่อให้เขา
ด้วยแผนปฏิรูปที่มันเข้าใจตรงกัน
มีรัฐมนูลที่มันมีความแตกต่างอยู่บ้าง
มีแผนไปรูปซึ่งมันทำสอดคล้องกันแล้วก็เดินหน้าทุกห้าปีห้าปีห้าปีต่อไป
มันทำได้ทั้งหมดอะ งบประมาณจะทำยังไง
แต่ผมไม่ไปบังคับเขา บังคับไม่ได้
ไปเลือกจะทำก็ทำไป

ไปกังวลกับการเลือกรัฐบาลหน้าของท่านเข้ามากันแล้วกัน
ว่าเขาจะพูดแบบผมพูดไหมเขาจะทำแบบผมพูดไหม
ว่าทำไงให้ประชาชนเจ็ดสิบล้านคนได้รับผลประโยชน์ไปอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรม
จัดระดับความเร่งด่วนของทุกทุกจังหวัดทุกภูมิภาคให้มันเท่ากัน

แล้วมันถึงจะไปดูเรื่องนโยบายพรรคไปดูเรื่องอะไรล่ะ

นะวันนี้ผมไม่มีคะแนนเสียงผมบอกแล้วไงผมไม่ต้องการคะแนนเสียง
ให้ดีนิยมชมชอบผมเมื่อไหร่ผมก็อยู่ไปได้อยู่แล้ว
ทำไมอะให้เขาพอใจเขามีความสุขอะ

เดี๋ยวไปถามเขา เศรษฐกิจเหลือสี่สิบมั้งเพราะไม่เข้าใจ
ของขวัญที่ประชาชนเขาอยากได้จากรัฐบาลที่มีการสอบถามความคิดเห็นเนี่ยคืออะไรคะ เขาได้มาเหรอก็คือเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลัก
ต้องการให้แก้ไขเศรษฐกิจผมก็บอกกำลังแก้นี่ไงล่ะ
เศรษฐกิจในมหาภาคข้ามชาติต้องยึดโยงยังไงลงทุนกันยังไง
เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมมีเนี่ยผมเข้ามาแก้เท่าที่ทำได้เต็มที่แล้ว
เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองปีหน้าก็ดีขึ้นวันนี้คิดว่าอะไรนะเดี๋ยวไปบอกเรื่อง
คะแนนแห่งความเชื่อมั่นอะไรดูที่ใช่ไหม ที่บอกว่าขึ้นมาในรอบ สิบสี่
เดือนที่ผ่านมาเดี๋ยวถามเขาดูตัวเลขผมจำไม่ได้แล้ว
ดัชนีความเชื่อมั่นสูงสุดในรอบ สิบสี่ เดือน
แต่ท่านเดี๋ยวเอาตัวเลขของ สภาพัฒน์หรือใครรายงานผมมาเมื่อเช้าดูที่ว่า
รอบบ้านเนี่ยมันตกเท่าไหร่นำเข้าส่งออกตัวเลขมีอยู่แล้วเมื่อเช้าเซ็นมา